เรื่องของนักมวยค่ายดังก็คือค่ายปิ่นสินสายนั่นเอง

โดนศอกโดนฟันโดนจระเข้ฟาดหางมันก็เจ็บนะเจ็บแต่มันไม่เจ็บเท่า
ถูกเอารูปไปโพสต์ลงในเว็บที่เขาขายบริการ

คือเป็นรูปตอนที่เขาซ้อมมวยอยู่
ถอดเสื้อเหงื่อซกดูฟิตแน่นนะฮะ
แต่รูปเหล่านี้เอาไปโพสต์ขายตัวเอาว่าง่าย
ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยนะคะ
ก็เลยทำให้นักมวยค่ายปิ่นสินชัยทั้งสองคน

แจ้งกับทางปอทเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
ทั้งสมเดชปิ่นสินชัยนักมวยไทยรุ่น๑๑๒ป.
หรือว่านายธีรวัตรเศษวิสัย
กับพันมงคลปิ่นสินชัยนักมวยรุ่นร้อยป
หรือว่านายชัยอนันต์ปานคงเนี่ยนะคะ
ก็ไปพบกับตำรวจปราบปรามอัธยกรรมทางเทคโนโลยี

เพราะว่าถูกมิจฉาชีพนำรูปเขาแบบนี้
เอารูปให้กับเจ้าหน้าที่ปอทดูด้วยนะ
บอกว่าดูสิเอารูปพวกนี้ไปปลอมทำเป็นลายปลอม
แล้วก็ลงประกาศขายบริการทางเพศ
เว็บไซต์ของผู้ที่นิยมไม้ป่าเดียวกันนะคะ
โดยนายธีรวัตรหรือว่าสมเดชปิ่นสินชัย
นักมวยประจำที่เวทีราชดำเนิน

แล้วเขาภูมิใจในอาชีพนักมวยของเขา
เขาบอกแค่ขึ้นชกก็พอแล้ว
เขาไม่คิดจะขายตัวอะไรแบบนี้เลย
แต่ทีนี้เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น

โอ้โหทำไมมีคนมา add friend อะ
เพิ่มเป็นเพื่อนในเฟซบุ๊กเยอะขนาดนี้
แล้วทุกคนเนี่ย inbox มาถามเขา
ว่าไปหลอกขายบริการทางเพศแล้วชักดาบไม่ไปให้บริการใช่ไหม

แล้วก็นายชัยอนันต์เนี่ยถูกนำไปโพสต์
แจ้งเตือนในเว็บไซต์ของกลุ่มเกย์กลุ่มรักร่วมเพศ
ว่าสองคนนี้เป็นพวกมิจฉาชีพหลอกให้โอนเงิน
เขาบอกว่าผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อยู่ดีคนเอารูปผมไปทำแบบนี้

กับผู้ใหญ่ในค่ายมวยปิ่นสินชัยให้ทราบนะคะ
ผู้ใหญ่ก็เลยมาแจ้งความแสดงความบริสุทธิ์ใจ
แล้วอย่างหนึ่งเขาก็ไม่อยากทำให้ค่ายมวยปิ่นสินชัยเสื่อมเสียชื่อเสียงด้วย
โดยนายธีรวัตรผู้เสียหายก็ย้ำนะคะ ว่านักมวยทุกคนเนี่ยภูมิใจในอาชีพ
ทุ่มเทซ้อมมวยอย่างหนัก
เพื่อที่จะขึ้นเวทีชกกับคู่ต่อสู้
เจ็บแค่ไหนนะหน้าเนอร์แตกก็ไม่เคยบ่น
ต้องการที่จะหารายได้เลี้ยงครอบครัว
ไม่คิดว่าจะหาลำไพ่พิเศษมาขายบริการทางเพศแบบนี้นะคะ
ทีนี้ พอเมื่อวานนี้ตำรวจปอทเขารับเรื่อง
เขาก็แนะนำให้ทั้งคู่ไปแจ้งความท้องที่ที่พักอาศัย
แล้วเดี๋ยวปอทจะไปสนับสนุนการตรวจสอบเว็บไซต์
ขายบริการทางเพศผ่านทางเว็บไซต์แบบนี้
เบื้องต้นก็พบว่าเว็บไซต์เนี่ยจริงมันตั้งหลักอยู่มันตั้งอยู่ที่ต่างประเทศ
เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชม นักมวยค่ายปิ่นสินชัย
โพสต์ขายตัวเนี่ยเขาบอกว่า มันเป็นเรื่องหลอกลวง
แต่ว่าโรงพักสแหมดำไปจับมาเป็นการขายตัวจริง
คือเหมือนกับส่งสายไปติดต่อนายเสกสรรหรือว่าเสกเรืองแสน
อายุ สี่สิบ ปีที่โพสต์โฆษณารับหนวดน้ำมัน

พอติดต่อกันผ่านทางไลน์เนี่ยนายเสกเขาก็เลยนัดหมายให้สายลับเนี่ยไป
พบที่ห้องเช่ารายวันแห่งหนึ่ง ในซอยสแกงาม สิบสี่ ที่เขตบางขุนเทียน พอเข้าไปในห้อง แล้วก็สายลับจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาส่งสัญญาณเลยนะ ให้ตำรวจเนี่ยเข้าจับกุม
พร้อมกับของกลางก็คือเป็นเงินธนบัตร
มีการทำเครื่องหมายไว้ใช้ล่อซื้อสองพันบาท
แล้วก็ยังมีถุงยางอนามัยสี่ชิ้นโทรศัพท์มือถือ
ที่มีข้อความเป็นการเสนอขายค่ะ
เสกก็เลยจำนวนด้วยหลักฐาน
รับสารภาพนะว่าประกอบอาชีพนวด
พร้อมกับขายบริการทำแบบนี้มานานแล้ว
มีลูกค้าผู้หญิงที่นิยมใช้บริการ
ไม่น้อยกว่า สองร้อย ราย
ตำรวจก็เลยนำตัวไปดำเนินคดีในข้อหาค้าประเวณีต่อไป
เป็นคนละคดีกันแล้วนะฮะคดีของนักมวย
กับคดีที่โรงพักสแหมดำทำผลงานเนี่ยนะครับ
ก็ย้อนหน่อยคดีของนักมวยเนี่ย
ผมไปดูในไลน์ที่ทางนักมวยเนี่ยนะฮะ
นายสมเดชแล้วก็พันมงคล
เขาเอามาให้ดูเป็นหลักฐานให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ

งานนอกพันห้าโอนค่ารถมาโอนค่ารถมาก่อนสามร้อย
แล้วก็ให้เบอร์บัญชีเรียบร้อยเลย
แล้วก็ตัวลูกค้าเขาก็ถามว่าถ้าไปรับสะดวกกี่โมงหรอครับ
แล้วก็ในไลน์ที่เอาภาพของนักมวยมาปลอม
ก็บอกว่าตอนนี้มารับได้เลยนะครับ

ไม่รับแล้วครับเพราะว่าไม่สะดวกแล้วนะครับ
ถ้านัดการขอค่ามัดจำก่อนนะครับ

อะไรอย่างนี้เป็นข้อมูลที่คุยกัน

แต่รูปนักมวยที่เอาไปโพสต์คือไม่ใช่ตัวนักมวยเขาจริงไง
เป็นคนอื่นที่เอามาปลอมแบบนี้นะคะ
ใช่นะครับเขาก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ